คุณผู้ชมครับช่วงโควิดแบบนี้หลายคนก็เซบ้างจากเรื่องของงานประจำ
หลายคนก็ล้มลุกคุกครานบ้างเพราะว่าตกงานนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้ถึงแม้จะเป็นสาวแบงค์ก็ตามแต่ก็อยากจะมีรายได้เสริม
ก็ไปปลูกผักปลอดสารพิษ โอ้โหรายได้ดีสิฮะ
ตอนนี้ลูกค้าสั่งจองจนปลูกแทบไม่ทันเลยนะ
ถึงแม้จะเป็นสาวแบงค์จะดูมั่นคงอะไรก็ตามที
แต่ทุกคนก็ต้องมีกระเป๋าซ้ายแล้วก็กระเป๋าขวาถูกไหม ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้มันมีความเสี่ยงต้องมีอาชีพสำรองแล้วล่ะ
มันเป็นบทเรียนของเรานะโควิดสิบเก้าเนี่ยนะ
ตอนนี้แน่นอนมันมีโรคภัยไข้เจ็บเทรนด์เรื่องของการรักสุขภาพมันก็มา
นะการทานผักปลอดสารพิษกำลังมาแรงทำให้นางสาวสรัญญาชัยแสวงอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นสาวแบงค์ครับพนักงานธนาคารอยู่ที่กำแพงเพชร
ผันตัวครับมาทำอาชีพเสริมในการปลูกผักปลอดสารพิษไฮโดโปรนิก
นะที่ชัยแสวงฟาร์มครับตั้งอยู่ที่ถนนเกาะแขกหนึ่งซอยสามตำบลในเมืองอำเภอเมืองกำแพงเพชร
นะตอนนี้ฟาร์มของเธอนั้นกำลังปลูกผักที่ลูกค้านิยมชมชอบกันมี green cos filet นะฮะ
คือมันจะกรอบแล้วก็หวานแล้วก็มีกรีนโอ๊คเรคโอ๊คแล้วก็บัตเตอร์เฮดที่กำลังนิยมกัน
ก็เป็นผักผักสลัดต่างนี่นะฮะทุกวันนี้ลูกค้าก็สั่งซื้อไปทานกันเยอะ
จนปลูกไม่ทันกันเลยมันต้องใช้เวลาในการการปลูกแล้วก็ปลูกใช้แบบปลอดสาร
อันนี้น่าทานมากนะฮะส่วนที่ผันตัวทำไมถึงผันตัวมาทำอาชีพเสริมในการปลูกผักปลอดสารพิษแบบนี้
เธอก็บอกว่าส่วนตัวเนี่ยนะหนูเป็นคนชอบทานผัก
ศึกษาหาความรู้ในการทำเกษตรแบบนี้อย่างจริงจัง
เริ่มจากการสร้างโรงเรือนก่อนทดลองปลูกเองก่อนเล็กก่อน
แปลงเล็กกระถางเล็กไปก่อนเอ้ยตัวมันขึ้นดีเอ้ยมันก็สำเร็จ
มีคนสั่งซื้อผักมันก็ออกมาสวยงามดีเริ่มขยายแปลงใหญ่แปลงใหญ่
ติดต่อมาเยอะตอนนี้โอ้โหเดินทางเข้าไปซื้อที่ฟาร์มเธอเอง
จำนวนมากเธอไม่ต้องเดินทางไปขายเลยนะฮะแล้วรายได้ก็
เขาเรียกว่าคู่ขนานกับรายได้ประจำกันไป อันนี้ก็ดี ค่ะดีนะ
ก็ดี ค่ะก็อย่างที่พี่เบิร์ตบอกไปเดี๋ยวนี้ต้องมีอาชีพ
หนึ่งอาชีพสองอาชีพสำรองกันแล้ว เราสามคนอะ
ทำอะไรกันดี อะไรนะ แดนเซอร์ก็ไม่ได้ อยากไปเป็นแดนเซอร์อะ อยากไปเป็น